ทางการไฟฟ้านครหลวงก็มีการประกาศเจตจำนงการบริหารงานด้วยความสุจริตโปร่งใสนะคะ
พร้อมกันนี้ก็ยังตั้งปณิธานในการบริหารแล้วก็จะดำเนินงานโดยยึดหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีด้วยนะคะ

ที่ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงฝ่ายบริหารและพนักงาน
ร่วมกันประกาศเจตจำนงการบริหารงานด้วยความสุจริตโปร่งใส
เป็นไปตามนโยบายส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาล
และป้องกันการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ
พร้อมตั้งปณิธานการบริหารการดำเนินงาน
การจัดงาน เพื่อแสดงเจตจำนง
ในการแสดงออกถึงการปฏิบัติงานอย่างมีคุณธรรมของการไฟฟ้านครหลวงในวันนี้เนี่ย
ก็สืบเนื่องมาจากในช่วงที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้มีข่าวจากต่างประเทศว่ามีการพาดพิงในเรื่องของ การรับสินบน
ใน เรื่องของการจัดซื้อสายไฟฟ้า ในการไฟฟ้านครหลวง
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ได้มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับรวมถึงตรวจสอบกระบวนการสั่งซื้อสั่งจ้างของเราไปแล้ว
ว่าสัปดาห์หน้าจะได้ผลสรุปเหตุการณ์กรณีถูกกล่าวหาว่า
และยืนยันว่าการดำเนินการสืบสวนเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสตรงตามระเบียบและกฎหมาย
ต่อกันที่เรื่องของช้างบ้างนะครับ
ทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เร่งเก็บรวบรวมสารพันธุกรรมของช้างไปตรวจสอบเรื่องของช้างบ้าน